ดูความเคลื่อนไหวเรื่องของบาสมีดคู่หน่อยกันแล้วกัน
ก็อย่างที่ทราบนะฮะตอนนี้เขาไปพักอยู่ที่บ้านของหมอปลาที่เพชรชบุรีนะครับ
หลังจากมีคดีที่มีเรื่องมีราวกับกลุ่มแก๊งวัดม่วงนะ
บุกมาที่บ้านหน้าแฟนสาวของเขาหน้าบ้านแฟนสาวเขา
วันนี้บ้านของหมอปลาที่เพชรชบุรี
มีมนต์มาฉันเพลงที่บ้านนี่นะครับ
นี่แล้วใส่เสื้อนี่เด็กหงเลยเนี่ยหมอปลาเนี่ยหรือเอาใจพระมหาสมปอง
นี่ฮะโอ้โห คืนนี้แดงเดือดด้วย นี่ครับ
คือที่บ้านของหมอปลาก็อย่างที่ทราบนะฮะก็จะมีคนอยู่เยอะนะครับ
เพราะว่าหมอปลาเนี่ยช่วยรักษาบำบัดหรือว่ารับดูแลคนที่เขาไม่มีที่อยู่
อะไรพวกนี้ก็มีนี่ฮะพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
ท่านรับกิจนิมนต์มาฉันเพลงที่บ้านหมอปลานะครับก็แน่นอนว่าบาสนัทธวุฒิพึ่งเลิกดีนะครับ
ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีแทงกลุ่มวัยรุ่นแก๊งวัดม่วงเสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งเนี่ย
ก็อยู่ที่บ้านหมอปลาด้วยค่ะเพิ่งผ่าตัดแขนข้างซ้ายที่หักมา
เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ทำร้ายบาสเหมือนกันก็ถูกแจ้งข้อหาไว้ทั้งสองฝั่งนะครับ
นี่ก็มาร่วมกันยกอาหารคาวหวานถวายเพลพระนะฮะให้กับสองพศ
หลังจากท่านถวายเพล รับ ภัตตาหารเพลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านก็ให้ศีลให้พร
พระมหาภัยวันท่านบอกว่าจริงแล้วกิจนิมนต์
มาฉันเพลงที่บ้านของหมอปลาที่เพชรชบุรีเนี่ยความจริง
รับล่วงหน้าเอาไว้เดือนนึงแล้วนะ

ก็เป็นช่วงเวลาที่หมอปลาเนี่ยรับบาสมาอาศัยอยู่ที่บ้านหมอปลาพอดี
ก็เลยทำให้บาสเนี่ยเขาได้ทำบุญไปด้วยนะครับ
พระมหาภัยวันก็เลยบอกกับบาสนะครับ
บอกว่าอยากให้เรื่องที่เกิดขึ้นคดีที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นบทเรียน
อะไรที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ก็จริง
แต่ในอนาคตก็อย่าไปทำมันอีก สิ่งที่ทำลงไปแล้วนั่นแหละ
ถึงมันจะเป็นบทเรียนที่ต้องแลกด้วยอะไรที่มันหนักหนาสาหัส มันเราก็ต้องรับเพราะมันคือสิ่งที่เราทำไปแล้วสิ่งใดที่เราเราทำกรรม
อะไรที่เราก่อเราก็ต้องรับเราจะทำยังไงให้บทเรียน
ที่ดีเราจะไม่ไปผิดพลาดซ้ำอีกเราจะเอาบทเรียนครั้งนั้นให้มันเป็นครั้งสุดท้ายให้มันเป็นครั้ง
เดียวเกิดจากการขับปาดหน้ากันอาจารย์พูดประเด็นอยู่ว่าถ้าจริง

เขาด่ามาเขาว่ามาเนี่ยเรายอมอย่างนี้

ก็ไม่ดื้อหรอกอะไรอย่างนี้เราก็โง่ไป
บางทีปัญหามันได้รับการแก้ไขได้

อีกนิดนึงสุดท้ายค่ะ

ถวายเพลพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ

นำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย

ญาติโยมที่อยู่ที่บ้านหมอปลานะครับ
คือสมาชิกในบ้านหมอปลาก็มีเยอะนะฮะ
ผู้ที่มาบำบัดเรื่องของยาเสพติดก็มี
ผู้ที่เจ็บป่วยต่างผู้ที่

พิงก็มีก็เลยได้ร่วมฟังเทศกันนะครับทุกผู้ชมครับ สองพศท่านก็เทศอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
นะฮะก่อนที่จะเดินทางกลับวัดสร้อยทอง เราสำคัญที่ไหน เขาบอกเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย ใจ ใจ
อะไรก็ท้อได้แต่อย่าท้อ เพลียอะไรก็เพลียได้แต่อย่าเพลีย แล้วก็ฝืนได้แต่อย่าฝืน หายแล้วก็หายได้แต่อย่าหาย ไม่หายใจก็ ใจ ใจ ใจ ใจ
นะสิ พอจิตใจเราดีเราก็จะทำแต่ความ เป็นลูกก็จะเป็นลูกที่ เป็นพี่ที่ เป็นเพื่อนที่ ดี ดี ดี
และเราจะไม่ตายไปจากความดี

ทำบุญที่บ้านหมอปลากันนะครับวันนี้

ตั้งแต่เกิดเหตุขึ้นในวันนั้น

นี่นะฮะบอกกับคุณชมพู่สรรพัฒน

แล้วก็บอกด้วยว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกัน

โหสิกรรมจากคนตาย

ได้บอกไปยังแซมกับต้น
ที่ถูกเขาแทงเสียชีวิตในตอนนั้น

บาสบอกว่าขอให้มันยุติลงนะ

เขาบอกว่าเขาฝันร้ายทุกคืนนะฮะ

จนต้องตื่นภาวะกลางดึกทุกคืน

ฉันเพลงที่บ้านที่เพชรบุรีนะครับ
ก็เป็นโอกาสดีที่บาสเองหรือว่า
หลายคนที่อยู่ที่บ้านหมอปลาได้ทำบุญไปด้วยกัน
หมอปลาเมื่อวานที่เราคุยกับบาสเนี่ย
เขาบอกว่าโอ้โหงานการตอนนี้เขาตกงานหมดใช่ไหม
นี่ค่ะคือหมอปลาบอกว่าตอนนี้มีพวกงานโชว์ตัวหรือว่างานสินค้า
รีวงรีวิวต่างเนี่ยติดต่อมาจะให้บาสเนี่ยไปเป็น
พรีเซนเตอร์นะฮะมีงานดนตรีด้วยนี่
จะให้ไปขึ้นคอนส่งคอนเสิร์ตก็มีนะให้ไปเปิดตัวก่อนการแสดงคอนเสิร์ต
อะไรอย่างนั้นอะติดต่อมาเนี่ยนะครับหลายคนเขาบอกเขาอยากจะให้บาสเนี่ย
มีงานมีอาชีพหรือว่าอยากจะหารายได้ให้แต่หมอปลาบอก
เดี๋ยวต้องคุยกันก่อนนะฮะเดี๋ยวต้องพิจารณากันให้รอบครอบก่อนว่า

ปล่อยทิ้งไหมบาทผมพูดตรงว่าผมไม่กล้าปล่อยหรอกน้องหรอก
อยู่ใกล้ผมผมอุ่นใจฝ่า ติดต่อเข้ามา ผมบอกว่าผมขอดูก่อน ติดต่อเข้ามา รับหรือยัง
เขาเป็นสินค้าหรือว่ามีทั้งสินค้ามีทั้งงานคอนเสิร์ต
แค่ให้บาทไปเปิดตัวเขาอยากเห็นบาทกับหมอปลา
ให้บาสเปิดตัวโชว์ตัวบนเวทีนิดหนึ่งแล้วก็มีค่า น้ำมงน้ำมัน ให้
เราก็ยินดีแต่เราดูก่อนดูเพื่อความเหมาะสม
ว่าจุดที่เราไปเนี่ยมันเกิดความปลอดภัยหรือเปล่าครับ
ทางหมอปลาก็ฝากบอกนะครับว่าใครที่มีทุกข์เป็นหนี้
ต้องการความช่วยเหลือเดี๋ยวนี้คือติดต่อมายังหมอปลาเยอะเลย
หมอปลาบอกว่าถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงเนี่ยก็พร้อมจะช่วยนะ
แต่บางทีก็โอ้โหเหนื่อยจนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็มี
แต่ก็ขอฝากไปถึงทุกคนที่มีปัญหา
อย่าไปคิดสั้นอย่าไปฆ่าตัวตาย
ถ้าใครไม่มีที่อยู่มาติดต่อหมอปลาที่บ้านได้เลย
คือบอกกับคุณชมพู่ผู้สื่อข่าวของเรายังไม่ทันขาดคำนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่นี้ฮะมีคนขี่จักรยานยนต์มาหาหมอปลาที่บ้าน ค่ะ
บอกมาจากพิศนุโลกนะผมจะมาขออยู่กับหมอปลาที่บ้านหน่อย

คนอื่นได้อืมแล้วคุณเจอบ่อย
ไม่ได้ดีใจนะที่คิดถึงผมอะ
เพราะถามว่าทำไมเราไม่ได้พักผ่อน
ทุกวันนี้ผมนอนน้อยมากเลยเวลาส่วนตัวเราแทบไม่มีเลย
แต่ถ้าอันไหนช่วยได้เรายินดีช่วย
มาอยู่บ้านหมอปลาได้เลย อย่าฆ่าตัวตาย
เรื่องคดีของบาสเนี่ยแนวทางการต่อสู้คดีความ
ทนายภัยศาลตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็พยานบุคคลแล้วก็คลิปตามภาพ
ตามข่าวตามกล้องวงจรปิดอะไรต่างนานา
เชื่อมั่นว่าบาสเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์และต้องได้รับความเป็นธรรม
แล้วภายในสัปดาห์หน้าจะพาบาสไปแจ้งความคู่กรณีเพิ่มเติม
ซึ่งขอยืนยันว่าแนวทางการต่อสู้คดีไม่กังวลใจ
ยิ่งก่อนหน้านี้มีกลุ่มคู่กรณีของบาสเนี่ยไปโพสต์คมคู่
ถือว่ามีประโยชน์ต่อรูปคดีเป็นอย่างมาก
เพราะฉะนั้นจึงมั่นใจในการต่อสู้คดี
จะมีการแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มเติมกับคู่กรณี
นะฮะเพราะว่าจากผลแพทย์ที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าบาดเจ็บเกินยี่สิบวันนะฮะ

นะเราก็จะมีการเพิ่มเติมในข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรนะครับ
แต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราก็คือการข่มขู่นะ
การที่มีการโพสต์ข่มขู่หรือที่ยังไม่จบเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเฟสจริงอวตารหรืออะไรเนี่ย